เอามาดูเรื่องของหนุ่มอเมริกันค่ะ
เดินทางกลับมาพร้อมกับภรรยา
บินมาเลยจากอเมริกา
มาเตรียมที่จะจัดงานขึ้นบ้านใหม่

นอนอยู่บ้านยังไม่ทันข้ามคืนเลย

แอบเอาเงินจากในกระเป๋าไป
เอาเงินไม่พอเอาทองไปด้วยเอาเอกสารส่วนตัวไปด้วย
นับรวมแล้วมูลค่ามากกว่าแปดแสนบาท
ตอนนี้บ้านใหม่ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะ

แล้วก็บอกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาให้หน่อยนะคะ

นางสำรวยเบนเน็ตอายุ สามสิบหก ปีและสามี ชื่อในเค้กนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวอเมริกันค่ะ ทั้งสองคนพาผู้สื่อข่าวเดินดูนะคะ แล้วก็จุดสำคัญคือจุดที่เขาเอา
นี่อยู่ในบ้านของแม่
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลทุ่งวัวอำเภอสตึกจังหวัดบุรียรำค่ะ
หลังจากถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์สินในกระเป๋าของสามีนะคะ
เงินที่หายไปมีสกุลดอลลาร์สหรัฐกว่าหนึ่งหมื่นเหรียญ
มีทองรูปภัณฑ์หนักแปดบาท
หนังสือเดินทางก็เอาไปมูลค่ารวมมากกว่าแปดแสนบาทนะคะ
นางสำรวยฝ่ายพันรยาเนี่ยเล่าว่าเธอเดินทางกลับมา
ที่บ้านเกิดที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำพร้อมสามี
บินมาถึง ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่ม
ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ตรงมาที่บ้านพักของแม่นะคะ
หลังจากนั้นอาบน้ำเข้าห้องนอน เพื่อที่จะเตรียมจัดงานขึ้นบ้านใหม่
ระหว่างนั้นกลางดึกเลยค่ะตีสองก็คือเข้าวันที่ยี่สิบกรกฎาคมละ
ขณะที่เธอกับสามีนอนหลับได้ยินเสียงคล้ายมีคนมารูดซิปกระเป๋าแก๊กเนี่ยนะ
พอตื่นขึ้นมาเจอคนร้ายพอดีค่ะ
กำลังลื้อค้นทรัพย์สินอยู่ในกระเป๋าของสามีร้องโวยวายพร้อมกันเลยตะโกนขอความช่วยเหลือ
ช่วงนั้นคนร้ายวิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
แต่ว่าสังเกตได้อย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนร้ายรูปร่างผอมวัยกลางคนสวมเสื้อสีดำ
วิ่งหนีไปแล้วก็ไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ซึ่งมีคนร้ายอีกหนึ่งคนจอดรออยู่
แล้วขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
มาตรวจสอบทรัพย์สินในกระเป๋าของตัวเองว่าอะไรมันหายไปบ้างเนี่ยนะคะ
ก็มีเงินไทยเงินดอลลาร์ทองรูปภัณฑ์เอกสารต่าง
หลังจากนั้นไปแจ้งความกับตำรวจสพสตึกค่ะ
ให้เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพราะคดีลักษณะนี้เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ
ที่กลับมาเยี่ยมบ้านของภรรยาที่อำเภอสตึกบ่อยครั้ง
ฟังเสียงภรรยาผู้เสียหายค่ะ
บินมาถึงก็มาบ้านเลยมาขึ้นบ้านใหม่
ก็ยังไม่ได้ไปไหนค่ะพี่พูดถึงว่าก็นอนอยู่นี่ค่ะ
ว่าเออเคลียร์ของเคลียร์อะไรเสร็จอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนเอาไปไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเอาไปก็ช่วยเอามาคืนนะคะ
ถ้าเอามาคืนครบก็จะไม่ทำเรื่องไม่เอาเรื่องไม่เอาอะไรค่ะ
ก็ให้ตำรวจช่วยช่วยเร่งให้หน่อยอะค่ะถ้าว่าไปนะคะ

ถ้าพูดไปแล้วก็เออเคยต่างชาติมาเนอะไม่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เนอะ
พอพูดถึงว่าข่าวของเราก็ ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเมืองไทยเราก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะคะ
พูดถึงว่าเห็นข่าวเยอะนะคะคือต่างชาติมาเดี๋ยวก็มีการจี้การป้นก็เยอะนะคะ
เก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายไปแล้วซึ่งชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสคนร้าย
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละเพราะรู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียหายเป็นอย่างดี
ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ถึงบ้านหรือยัง
หลังจากนี้จะทำอะไรน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละนะคะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะติดตามจับกลุ่มตัวได้เร็วๆนี้ค่ะ